จะรายงานมาจากโรงพยาบาลตำรวจนะครับกรณีของการรับศพผู้เสียชีวิตนะครับ

เชิญครับ คุณผู้ชมครับจากเหตุการณ์เมื่อวานนี้ที่ทางผู้ก่อเหตุได้ใช้อาวุธปืนยิงภายในศูนย์การค้าสยามพารากอนครับ
ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้มีผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ วันนี้ผมเดินทางมาติดตามความคืบหน้าที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจครับ
โดยตั้งแต่เมื่อวานนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการนำร่างของผู้เสียชีวิตสองคนนะครับ ซึ่งประกอบด้วยเป็นชาวเมียนมาหนึ่งคน
และเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนอีกหนึ่งคนมาทำการผ่าชันสูตรพลิกศพที่โรงพยาบาลครับ
วันนี้ผมลงพื้นที่มาที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจครับซึ่งเป็นสถานที่ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำร่างของผู้เสียชีวิตทั้งสองราย
ทั้งชาวเมียนมาและนักท่องเที่ยวชาวจีน มาผ่าชนสูตรพลิกศพ ซึ่งจากรายงานเบื้องต้นครับ ทราบว่าขณะนี้อยู่ระหว่างกระบวนการผ่าพิสูจน์
คาดว่าจะแล้วเสร็จภายในช่วงบ่ายของวันนี้ครับ และจากข้อมูลตอนนี้ก็คาดว่าญาติของผู้เสียชีวิตชาวเมียนมา จะเดินทางมารับศพในช่วงบ่ายเช่นเดียวกันครับ
ส่วนร่างของนักท่องเที่ยวชาวจีนจากการรายงานอย่างไม่เป็นทางการนะครับทราบว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีการติดต่อมาขอรับศพจากทางญาตินะครับ
เนื่องจากตอนนี้ญาติสภาพจิตใจยังไม่พร้อมและยังทำใจไม่ได้ครับ หากพูดถึงขั้นตอนในการรับร่างนะครับ ตามขั้นตอนหากพบว่าเป็นบุคคลต่างสัญชาติ
หรือเป็นบุคคลนอกประเทศนะครับญาติจะต้องเดินทางไปที่สถานทูตของประเทศนั้นๆที่ประจำอยู่ในประเทศไทย
ก่อนที่จะให้ทางสถานทูตมอบหมายให้ญาติหรือบุคคลใดที่เกี่ยวข้องมารับร่างของผู้เสียชีวิต
ซึ่งทางสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจมีความพร้อมสามารถมอบร่างให้กับญาติได้ทันทีครับ
เพื่อนำไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนา
โดยเมื่อวานนี้ครับญาติของผู้เสียชีวิตชาวเมียนมา ก็ได้มีการออกมาเปิดใจกับสื่อมวลชนเป็นครั้งแรกด้วยนะครับ
เธอยังอยู่ในอาการเสียใจและบอกว่าญาติของเธอนั้นทำงานอยู่ภายในศูนย์การค้าสยามพารากอนนะครับ
แล้วก็เป็นน้องสาวแท้ของตัวเองด้วยที่มาทำงานได้เพียงหนึ่งเดือนเท่านั้น
และเมื่อวานนี้เวลาเกือบ สิบแปดนาฬิกาทางเจ้านายของน้องสาวก็โทรมาหาแล้วก็บอกว่าน้องสาวถูกยิงนะครับ
โดยจุดที่ผมรายงานอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมครับจะอยู่ห่างจากศูนย์การค้าสยามภารกรเพียงห้าร้อยเมตรเท่านั้นนะครับ
ในวันนี้เองหลายคนอาจสงสัยนะครับว่าในส่วนของมาตรการรักษาความปลอดภัยภายในศูนย์การค้าเป็นอย่างไรบ้าง
วันนี้ผมได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบพื้นที่บริเวณศูนย์การค้าให้กับคุณผู้ชมนะครับ
โดยจากการตรวจสอบวันนี้ครับพบว่าศูนย์การค้ายังคงเปิดทำการตามปกตินะครับ
ซึ่งจากการสอบถามเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยวันนี้ศูนย์การค้าได้มีการกำชับ
ให้เจ้าหน้าที่เข้มงวดในการตรวจตราคนที่จะเข้าออกภายในศูนย์การค้ามากเป็นพิเศษ
โดยคนที่จะเข้าออกต้องผ่านเครื่องสแกนวัตถุและมีการตรวจกระเป๋าทุกคนที่เข้าออกภายในศูนย์การค้าครับ
ก็ได้มีการปิดทำการไปวันนี้สามารถกลับมาเปิดได้แล้วตามปกติครับ
ผมได้ไปพูดคุยกับคนขับรถจักรยานยนต์รับจ้างรวมทั้งประชาชนแถวนั้นนะครับ
หลายคนเล่าให้ฟังนะครับบอกว่าเมื่อวานนี้ช่วงที่เกิดเหตุ
เหตุการณ์ตอนนั้นชุนละมุนมากเลยครับคุณผู้ชมครับ
ซึ่งตอนแรกตัวเองก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามีการยิงกันเกิดขึ้น
พอมาทราบจึงรู้สึกตกใจมาก
แต่วันนี้สถานการณ์กลับมาเป็นปกติแล้ว
ก็อยากให้ประชาชนมั่นใจนะครับในมาตรการของทางศูนย์การค้า
และเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งตอนนี้สามารถมาเที่ยวที่ศูนย์การค้าได้ตามปกติ
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงของประชาชนกันหน่อยครับ ผู้คนเดินวิ่งออกมาจากทางนู้นครับเต็มไปหมดเลยครับมีแต่คนวิ่งออกมาผมก็ตกใจ ก็นึกว่านึกว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้ครับ คนวิ่งออกมาแต่ไม่เห็นควันไฟ พูดถึงบอกว่ามีคนวิ่งกันยิงกันอย่างเงี้ยครับตกใจมากครับ ตกใจมาก อ่า ครับ อืม อืม เราเราทำยังไงพอทราบแบบนั้นเรา รีบรีบหาที่ปลอดภัยเลยไหม หาที่ปลอดภัยใช่ไหมคุณลุงครับ ผมก็ มั่นใจว่าไม่มีอะไร
สำหรับบรรยากาศสดที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจณขณะนี้คุณผู้ชมเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีนะครับสถาสถานการณ์ที่ตอนนี้ยังคง
เงียบเหงาครับแต่จากรายงานเบื้องต้นคาดว่าในช่วงบ่ายญาติของผู้เสียชีวิตชาวเมียนมา
จะเดินทางมาติดต่อเพื่อขอรับศพถ้ามีความคืบหน้าเพิ่มเติมอื่นใด
ผมจะรายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบเป็นระยะครับ
เนติชาวคงแก้วผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ